บรรยากาศการเล่นน้ำสงครานนะคะหลายพื้นที่เริ่มเปิดงานกันแล้ว
บางพื้นที่เริ่มเล่นน้ำกันแล้ว ชุ่มฉ่ำชื่นมื้นกันแล้วนะฮะ
ที่จังหวัดชนบุรีนะคะเขาก็เลยเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานสงกรานนะคะ
ตลอด เก้า วัน เก้า คืน ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้ สิบเอ็ด
ก็คือเมื่อวานนี้เริ่มเมื่อวานนี้นะคะไปจนถึง สิบเก้า เมษายนเลยนะคะ
เกี่ยวกับสงกรานเหมือนกันนะคะก็ร่วมสืบสารประเพณีดั้งเดิมค่ะ
กลุ่มผู้สูงวัยกว่าร้อยคนในชุมชนเสรคามในเขตเทศบาลหัวหิน
จังหวัดประจวบคีรีขันสวมเสื้อลายดอกแบบนี้ค่ะ

เข้าร่วมกิจกรรมสงกรานที่ห้าแยกหมาชะงักช่วงเย็นเมื่อวานนี้
บรรยากาศสนุกสนานมีการละเล่นพื้นบ้าน
รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ในชุมชนด้วย
กิจกรรมในประเพณีสงกรานของชุมชนแห่งนี้มีมานานกว่าร้อยปีแล้วนะ
และครั้งนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวกันระหว่างคนรุ่นใหม่
แล้วก็คนรุ่นเก่าดั้งเดิมของชุมชน
เพื่ออนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ

ก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีฮะ
ส่วนที่ปฐุมธานีจัดงานสงกรานวิถีไทยสำราญใจวิถีมอนค่ะ
โดยมีประชาชนและตัวแทนส่วนราชการเข้าร่วมงานกันอย่างคับข้าง
กิจกรรมนี้มีขบวนแห่ทางวัฒนธรรมจากเจ็ดอำเภอ
ขบวนแห่ข้าวแช่จากสมาคมข้าวไทยเชื้อสายรามัน
ขบวนแห่ของกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างรวมทั้งกิจกรรมส่งน้ำพระ
และรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ค่ะ
ที่ปฐุมธานีนะคะยังได้ร่วมกับสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามันรวบ

จัดเตรียมสำหรับข้าวแช่
มาสาธิตวิธีการทำข้าวแช่แบบวิถีมอนที่ถูกต้อง

เพราะมีร้านข้าวแช่มากกว่ายี่สิบร้าน
ที่จุดนี้ก็เลยกลายเป็นชื่อชื่อถนนเนี่ยนะ

ซึ่งจะมีงานไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ค่ะ

มีการจัดงานสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อย
รวม เก้า วัน เก้า คืน ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า เมษายน
ที่บริเวณหอพระพุทธศรีหิงสนามหน้าสารากลางจังหวัดครับ
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงก็มีการจัดงานโดยรอบเลยฮะ
โดยเพิ่งจะมีพิธีเปิดงานไปเมื่อวานนี้นะครับ

ยังร่วมกันแต่งชุดไทยสร้างสีสันมากกว่าทุกปี
ส่วนนักร้องชื่อดังคุณเชษสมายบัฟฟาโล
หรือว่าคุณวรเชษเอมเปีย
ก็ได้เข้ารับโลกคนดีศรีเมืองชนด้วย
ก็คงเป็นเพราะกิจกรรมที่คุณเชษก่อนหน้านี้นะ
เขาก็จะครองพื้นที่ในส่วนภาคตะวันออก

สำหรับกิจกรรมภายในงานสงครานที่ชนบุรีปีนี้
ก็มีทั้งการนามัศกาลพระพุทธศิหิงพระคู่บ้านคู่เมืองของชนบุรี
การทำบุญส่งน้ำพระการจำหน่ายสินค้าโอท็อป
รวมถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงดนตรีต่างๆ
ชลบุรีเขาขึ้นชื่อเป็นวันไหลด้วยนะ
ที่นี่นะคะก็คือเก้าวันเต็มไปเลยค่ะ
ครับ ขึ้นเหนือไปเอาเจียงใหม่กันนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ออกตรวจร้านค้าย่านตลาดวโรรส

ก็ตรวจเรื่องของอุปกรณ์ฉีดน้ำอุปกรณ์เล่นน้ำสงกราน
เพราะว่าจุดนี้ถือว่าเป็นแหล่งรวมในการจำหน่ายปืนฉีดน้ำ
และกระบอกฉีดน้ำแรงดันสูง
ซึ่งพบว่าร้านค้าส่วนใหญ่ปฏิบัติอย่างถูกต้อง
เพียงร้านเดียวที่จำหน่ายกระบอกฉีดน้ำแรงดันสูงอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยตักเตือนและขอความร่วมมือให้งดจำหน่ายนะ
ซึ่งเจ้าของร้านก็บอกได้เจ้า
เดี๋ยวข้าเจ้าจะงดจำหน่ายนะเจ้าหน้า
จะได้แบบเป็นอันตรายนะฮะ
แม่ค้าท่านหนึ่งบอกว่าปีนี้คนส่วนใหญ่หันมาซื้อขัน
แล้วก็กระป๋องน้ำพลาสติกไปตักน้ำเล่นสงกรานย้อนยุค
เพราะว่าราคาไม่แพงเพียงใบละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งการเล่นน้ำช่วงสงกรานประเพณีปีใหม่เมืองก็เริ่มขึ้นแล้ว
ตั้งแต่วันนี้ สิบสอง เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน
แต่ว่าถ้ารอบนอกนะโอ้เขาเล่นกันตั้งแต่วันที่สิบแล้ว
เพราะร้อนไงช่วงนี้อากาศร้อนก็เลยสาดน้ำกันเร็วหน่อยนะครับ
แล้วก็ถนนรอบคู่เมืองเนี่ยโอ้โหแน่นอน
คักสนุกสนานคุณอยากไปแล้วสิ
อยากไปค่ะและถังนี่แหละค่ะที่จะเอาไปเล่นรอบคู่เมือง

ตักจ้วงตักแต่ว่าต้องผูกเชือกด้วยนะเดี๋ยวหาย

ปลายหนึ่งผูกที่บริเวณถังอีก

ผมชอบมากเลยตอนเด็กฮะขึ้นรถกระบะบ้านผมรถกระบะไง
ก็รอบคู่เมืองแล้วก็จะโดนสาดแบบสู้เขาไม่ทันนะคุณ